คนดีทำให้คนอื่นดีได้
หมายความว่า คนดีทำให้เกิดความดีในสังคม
คนอื่นก็ดีไปด้วย
ความเลวนั้นจะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยาก

ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี
จะให้คนเลวมาทำให้คนดีเป็นคนเลวยาก
สำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็งของคนดี
พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะบุคคลต่าง
ที่เข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาท

เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา

วันพุธที่สี่ธันวาคมพุทธศักราช
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า